คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะมีการสลายการชุมนุมของกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
แล้วก็มีการจับกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยได้มีการปล่อยตัวชั่วคราวไปเมื่อช่วงเย็นวันนี้
แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยค่ะก็คือมีมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็มารวมตัวกัน
ปักหลักกันเพราะเขาบอกว่าอยากจะให้ปล่อยตัวคนที่ถูกจับกลุ่มไปเมื่อวาน
แล้วก็มีลักษณะของการเปรียบเทียบกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวาน
กับการจัดกิจกรรมของกลุ่มที่เขาไปเล่นเซิร์ฟสเก็ต
แล้วก็ใส่ชุดไทยที่มีสอสอพลังประชารัฐไปร่วมด้วย
ว่าถ้าจับกลุ่มผู้ชุมนุมก็ต้องจับกลุ่มนั้นด้วยเพราะว่าสาเหตุที่ตำรวจมาจับกลุ่มบอกว่า
เป็นเรื่องของการฝ่าฝืนมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เมื่อช่วงเย็นนะคะห้าโมงเย็นที่ผ่านมามวลชนหมู่บ้านทะลุฟ้านัดชุมนุมกันนะคะ
กลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าและกลุ่มแนวร่วมกลุ่มราศดร
แกนนำก็คือมีนายทัชพงษ์แกดำนะคะ ก่อนเริ่มกิจกรรมเนี่ยค่ะ
ตำรวจสนปทุมวันก็ไปดูแลนี่ค่ะ พันตำรวจเอกพันศาอมราพิทักษ์
ผู้กำกับสนปทุมวันคือตำรวจไปเนี่ยตำรวจได้อ่านประกาศ
บอกกับกลุ่มผู้ชุมนุมว่าห้ามจัดการชุมนุมนะ
พรกรฉุกเฉินนะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะ
ทัชพงศ์ก็เลยไปคุยนะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุม
คุยกับตำรวจบอกว่างั้นขอแบบนี้
หนึ่งให้ตำรวจดูแลหน่อย
ไม่ให้กลุ่มปกป้องสถาบันมาสร้างความวุ่นวาย
สองขอถามตำรวจกลับไปหน่อย
ว่าจะมาจับกลุ่มพวกเขาเนี่ยมาบอกพวกเขาว่าห้ามรวมตัวกันเนี่ย
มันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ที่ใส่ชุดไทยเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันล่ะ
มาดามเดียสสพักพลังประชารัฐก็ร่วมด้วย
กลุ่มนั้นเขาก็รวมตัวกันตั้งหลายคน
เขาไม่เห็นใส่หน้ากากอนามัยเลย
แต่ตำรวจสนปทุมวันบอกว่า

ห้ามมิให้มีการชุม

แพร่ระบาดและอาจเป็นเหตุให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งมี ตามประกาศนี้ต้องรับโทษตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สองห้าสี่แปด ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม พศ สองห้าหกสี่ คือเมื่อวาน

ของมาดามเดียและศิลปินเนี่ยครับ เล่นสเก็ตครับจาก
ถามว่ากลุ่มของมาดามเดีย
เนี่ยจะโดนเรื่องของผิดพรบ ผิดไหมครับ เพราะว่าถ้าควบ จะผิดไหมคะ
ผมผิด ปรากฏมาดามเดียก็ต้องผิด

นี่นะคะก็เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่มาคุยกับตำรวจนะคะนายทัชพงศ์ก็เลยบอกว่า

จะไม่มีการเคลื่อนมวลชนไปทำเนียบรัฐบาลตามกระแสข่าวที่ออกมาตอนแรกนะคะ
ว่าจะเคลื่อนไปทำเนียบรัฐบาลเพื่อกดดันให้มีการปล่อยตัวกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกจับไปเมื่อวานนี้
จะไม่เคลื่อนจะอยู่กับที่นี่แหละ
แต่ว่าจะเรียกร้องว่าคนที่ถูกจับต้องได้รับการปล่อยตัวออกมานะ

เรื่องของการเขียนรัฐธรรมนูลด้วยแล้วก็พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกด้วย
นี่คือข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะ
แล้วก็เชิญชวนให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกมาร่วมกิจกรรมที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ในวันพรุ่งนี้บ่ายสองโมง
ซึ่งการดูแลความสงบเรียบร้อยเนี่ยค่ะ
ก็มีตำรวจสนปทุมวันกระจายกำลังดูแลความเรียบร้อยบน
มีการนำแผงเหล็กมาตั้งเอาไว้นะคะที่หน้ามาบุญครอง
นะคะก็เป็นลักษณะของจุดคัดกรองอย่างที่บอกคุณผู้ชม
ไปที่มาของการชุมนุมวันนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวาน
ที่มีการสลายการชุมนุมของกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้า
และกลุ่มผู้ชุมนุมถูกจับ เก้าสิบเก้า คน
มีพระสองรูปก็คือเป็นการเคลียร์พื้นที่รอบธรรมเนียบรัฐบาล
สามสิบมีนาคมนี้ต้องเคลียร์พื้นที่
คนที่ถูกจับก็ถูกนำตัวไปต่อชดภาคหนึ่ง
ปล่อยตัวชั่วคราวทั้งหมดนะคะ
แต่ข้อหาก็คือเรื่องของการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
พรบรักษาความสะอาดพรบควบคุมโรค
ปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเนี่ยเป็นการปล่อยตัวในลักษณะที่ว่าต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน
คนละสองหมื่นบาท พอปล่อยตัวออกมาชั่วคราวก็จะต้องไปให้การเพิ่มเติมกับทางตำรวจ
ตำรวจก็จะมีการพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องไหมสั่งฟ้องใครบ้าง
ส่วนอีกคนอีกหกคนที่เป็นเยาวชนถูกปล่อยตัวไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะเรื่องของการสลายการชุมนุมเมื่อวานเนี่ยค่ะ
มีการชี้แจงมาจากนายกรัฐมนตรี
มีการตั้งคำถามไปยังรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีว่า
ที่ตำรวจไปสลายการชุมนุมเมื่อวานไปเร่งขอคืนพื้นที่เนี่ย
ก็เพื่อให้นายกรัฐมนตรีถ่ายรูปคณะรัฐมนตรีชุดใหม่

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยค่ะก็มีการชี้แจงออกมาบอกว่า
ก็ไม่อยากจะไปตำหนิใครแต่จะมาคิดแบบนี้ไม่ได้
ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าอดทนมาหลายสัปดาห์แล้ว
เวลามีปัญหาเรื่องของการชุมนุมเนี่ย
มันก็ไปกระทบเรื่องของการจราจร
มีโรงเรียนที่เขาร้องเรียนเข้าไป
มีสถานที่ราชการที่อยู่แถวนั้นก็ร้องเรียนเข้าไป
ซึ่งการชุมนุมของกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าเมื่อวานนี้ก็มีการปิดถนน
อันนี้เป็นคำชี้แจงเรื่องของการสลายการชุมนุม
นายกบอกว่าก็มีการปิดถนนไง
แล้วมันก็เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าไง
อยากจะให้ประชาชนเข้าใจกฎหมายเป็นเพียงการขอคืนพื้นที่
ไม่อยากจะให้ใช้ในลักษณะของการสลายการชุมนุมอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่มีการโยงเป็นประเด็นดราม่าว่าตำรวจสองมาตรฐานหรือเปล่า
ทำไมไปขอคืนพื้นที่หรือว่าสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมหมู่บ้านทะลุฟ้าเมื่อวาน
แล้วก็อ้างเรื่องของพรบควบคุมโรค
แต่วันเดียวกันมีกิจกรรมของอีกกลุ่มนึง

มีสสพักพลังประชารัฐร่วมด้วย
แล้วคนไปร่วมกิจกรรมสามร้อยคนเลยนะ
นี่นะคะถนนราชดำเนิน
อันนี้ก็เลยเกิดคำถามว่ามันสองมาตรฐานหรือเปล่า
ประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
เพราะนายกต้องการถ่ายรูปคุณคิดอย่างนี้ได้ยังไงผมไม่เข้าใจอะนะ ผมไม่เข้าใจวิธีการคิดของท่านนะ ผมไม่อยากตำหนิใครทั้งสิ้นนะนะแต่คิดงี้ไม่ได้ นะเขาอยากจะทำอะไรก็ทำไป ที่ผ่านมาผมก็อดทนมันตั้งหลายอาทิตย์แล้วไม่ใช่หรือ แต่วันนี้มันมีปัญหาผลกระทบกับการจราจรปัญหากับโรงเรียนที่เขาร้องเรียนขึ้นมาจะทำยังไง นะสถานที่ราชการมันมีกำหนดไว้หรือไม่ในพอเราชุมนุมมันต้องห่างเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่กับแบบนี้

ถ้าผมไม่ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วจะทำยังไง
ในเมื่อปวงชนชาวไทยต่างๆก็ได้รับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเขาเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวข้องกันอะไม่เกี่ยวข้องกัน ไม่เกี่ยวข้องกัน เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าคือสถานการณ์วันเดียวกันมันไม่มีการเสี่ยงที่จะติดแค่โควิดหรอหรือว่าคนกลุ่มนั้นเป็นสสเลยได้ได้รับ อภิสิทธิ์ที่จะไม่ต้อง เดี๋ยวรับไปดูให้ครับ เดี๋ยวรับไปดูครับ ก็ต้องดูพฤติกรรมด้วย นี่นะคะก็คือคำชี้แจง
จากนายกรัฐมนตรี ทีนี้ค่ะ การจัดกิจกรรมที่ถูกเปรียบเทียบกันนะคะ
ก็คือการไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตโดยใส่ชุดไทยนี่นะคะ
ถนนราชดำเนินอะนะเรื่องนี้กิจกรรมเนี้ยค่ะ
คือมีสสพลังประชารัฐนางสาววัฒนยาวงโอภาษีนะคะ
สส ภาดาวรการสสพรรคเดียวกัน
แล้วก็มีคุณโจอี้บอยด้วยนะคะ
แล้วก็ภาพในการจัดกิจกรรมเนี่ยค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
มันมีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
แล้วทำไมจัดกิจกรรมตั้งสามร้อยคน
มันก็เป็นการรวมกลุ่มกันคล้ายกับการชุมนุมไม่ใช่เหรอ
ทำไมไม่มีการดำเนินการอะไรกับกิจกรรมกิจกรรมนี้นะคะ
เรื่องนี้ค่ะตัวสสวัฒนยาเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะคะ
โพสต์ข้อความเรื่องที่คนไปแสดงความคิดเห็นกันนะคะ
ก็มีการตอบในเรื่องนี้
คือตอนแรกบอกว่ากิจกรรมมันก็ผ่านไปด้วยดี
ใช้เวลาชั่วโมงนึงระยะทางสี่กิโล
คนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะว่าทำไมกิจกรรมนี้ทำได้

มีทวิตเตอร์รัศดรเต็มขั้นก็ทวิตรูปภาพ
การชุมนุมของกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าแล้วก็มาเปรียบเทียบอะค่ะ
แล้วก็เปรียบเทียบกันว่าอ้าวไหนลองมาดูกันสิ

แบบไหนทำได้แบบไหนทำไม่ได้

เรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลเยอะเลยนะคะ
ก็สสวทัญญามาดามเดียค่ะก็มีการโพสต์ชี้แจงนะคะ
เรื่องของการไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็บอกว่า เป็นเรื่องของการถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
เฉพาะช่วงถ่ายภาพเท่านั้นที่ถอดหน้ากากอนามัย
การเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันคล้ายกับการออกกำลังกายจำเป็นต้องถอดหน้ากากอนามัยเพื่อระบบหายใจ
การเล่นเซิร์ฟสเก็ตไม่สามารถเล่นติดกันได้อยู่แล้วก็ต้องเล่นกันห่างมันก็เหมือนกับการเว้นระยะห่างอยู่แล้ว
เมื่อกลับถึงเส้นชัยทุกคนก็กลับมาใส่หน้ากากอนามัยกันตามปกติ
มาดามเดียนะคะครับนี่ค่ะแล้วก็บอกว่ากิจกรรมเนี้ย
มันเริ่มต้นจากความตั้งใจของคนที่เขามีใจในการรักกีฬา
รักเซิร์ฟสเก็ตนี่นะคะแล้วการจำกัดจำนวนคนเนี่ย
ก็ตามกฎของสวบคไม่ได้เกินสามร้อยคน
มีการลงทะเบียนมีการคัดกรองมีการวัดอุณหภูมิมีจุดวางเจลแอลกอฮอล์
นี่ค่ะ ส่วนคุณโจอี้บอยแรปเปอร์ชื่อดังเขาก็ไปร่วมกิจกรรมนี้
คุณโจอี้บอยก็โพสต์ในลักษณะของการขอโทษนะคะ
ก็บอกว่าในฐานะคนจัดงานนะคะก็ขออภัยที่ไม่สามารถควบคุมกิจกรรมได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์
้อมรับคำติติงยืนยันว่าไม่ได้จัดขึ้นเพื่อจุดประสงค์ใดที่จะทำให้เกิดความไม่พอใจ
อกจากความตั้งใจที่จะใช้กีฬาทำให้ทุกคนเกิดความสามัคคีมีสุขภาพดี
ถ้ากิจกรรมนี้ทำให้หลายท่านไม่สบายใจ
ผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวและกราบขอโทษด้วยจริงค่ะ

นะคะ ติดต่อคุณโจอี้บอยไปแล้ววันนี้ก็ยังไม่สะดวกนะครับ